การผ่อนปลน หก กิจการแล้วก็กิจกรรม
ซึ่งทางเลขาของสมชย้ำว่าแม้จะอนุญาตให้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
แต่อันนี้คือต้องไปทานที่บ้านนะไม่ใช่ไปทานที่ร้านเด็ดขาดนะคะ

นะทีนี้ดื่มภายในบ้านเนี่ยก็ต้องดื่มคนเดียวนะ
ก็จะดูเหงาอาจจะดื่มห่างกันสักแบบ
มาเป็นวงนี่ก็จะแบบว่าอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดกันไปอีกนะคะ
ส่วนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในวันนี้เนี่ยเพิ่มมาแค่หกรายค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะ
ก็พูดถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
บอกว่าผู้ป่วยใหม่วันนี้เนี่ยเพิ่มมาหกราย
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสองราย
กลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน
ตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ตสองราย
และกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐสองราย
โดยเป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปีคนนี้เพิ่งกลับจากญี่ปุ่น

แล้วก็หญิงไทยอายุห้าสิบสองปีเป็นนักบวชเดินทางกลับจากอินเดีย
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สิบสาม ราย

ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบหก รายนะคะ
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย
ยังรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย
เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ ศพค่ะ
ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิลล
ออกนอกเคหาสถานตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่นั้น
เจ้าหน้าที่ส่งดำเนินคดีไปห้าร้อยสิบเก้าคน
ตักเตือน สามสิบเอ็ด คนนะคะ
และดำเนินคดีฐานชุมนุมมั่วสุมอีกเจ็ดสิบห้าคดีค่ะ

และหัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางของสบค.
ก็บอกว่าเรื่องของการผ่อนปลนหกกิจการแล้วก็กิจกรรมเนี่ยนะคะ
จะเริ่มตั้งแต่ สาม พฤษภาคม
และจะมีการประเมินในระยะ สิบสี่ วัน
ส่วนเรื่องของการผ่อนปลนในระยะต่อไป
อันนี้ก็ต้องรอพิจารณาดูว่า
รอบแรกที่ผ่อนปลนไปสิบสี่วันเนี่ย
ประชาชนร่วมมือมากน้อยขนาดไหน
และมีการแพร่ระบาดมากขึ้นหรือไม่ค่ะ
ส่วนเรื่องการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ร้านค้าที่มีใบอนุญาตก็สามารถเปิดขายได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แต่ยังคงเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด

ถ้าพบว่าในพื้นที่มีการแพร่ระบาดมากขึ้น

ประชาชนไม่สามารถมารวมกลุ่มกันดื่มสุราในลักษณะชุมนุมกันไม่ได้นะคะ
ทำได้เพียงแค่ดื่มในบ้านตามสมควรเท่านั้น
ส่วนเรื่องของคลินิกเสริมความงามถือเป็นสิ่งที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตค่ะ
ก็จะไม่อนุญาตให้เปิดในระยะแรกนี้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลที่ตามมาหลังจากผ่อนปรนแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาอุตส่าห์ไม่เลื่อนวันหยุดแต่ก็ขอร้องให้ทุกคนอย่าออกจากพื้นที่ แต่ที่ผ่านมา ถนนมิตรภาพก็ดีภูเก็ตก็ดีสนามบินต่างๆก็ดี ค่ะ ได้ ไหมคะ

ต้องย้ำแบบนี้นะคะว่าแต่ละพื้นที่เขายังคงใช้มาตรการ
ในการตรวจสอบแล้วก็คัดกรองอย่างเข้มข้น
ถ้าคุณไปถึงคุณต้องกักตัว สิบสี่ วัน
อันนี้ต้องคิดนะว่าจะกลับมาทำงานทันไหม

เพราะว่าต้องถูกกักตัวอย่างที่โคราชค่ะนครราชศรีมา
คนเดินทางเข้าจังหวัดเยอะมาก
โดยใครที่เดินทางกลับจากสิบจังหวัดเสี่ยง
สิบ จังหวัดเสี่ยงที่ว่าก็มีกรุงเทพมหานคร ภูเก็ต นนทบุรี ยะลา สมุทรปราการ ชลบุรี ปัตตานี สงขลา เชียงใหม่ แล้วก็ปทุมธานีค่ะ
สิบจังหวัดนี้ใครที่เดินทางมาจะถูกแยกกักตัวและจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและอสมไปติดตามตรวจสอบวัดไข้ทุกวันค่ะ
รวมถึงต้องประชาสัมพันธ์ให้คนในหมู่บ้านรู้ด้วยว่ามีคนเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงเข้ามาในหมู่บ้านและอยู่ระหว่างกักตัวห้ามยุ่งเกี่ยวอันนี้คือต้องแยกตัวแบบจริงจัง เลยนะ ค่ะ
ส่วนใครที่เดินทางกลับมาจากนอกเหนือ สิบ จังหวัดเสี่ยงนี้ ก็ต้องให้ผู้นำชุมชนและอสมตรวจวัดไข้และติดตามเฝ้าสังเกตอาการจนกว่าจะเดินทางกลับเหมือนกันนะคะ
ผู้ว่าบอกว่าถ้าใครฝ่าฝืนให้ตำรวจในพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายได้ทันทีเลยค่ะ
ส่วนที่อุบลราชธานีนะคะที่ท่าอากาศยานนานาชาติเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็เพิ่มมาตรการคัดกรองผู้โดยสารที่เดินทางมาลงที่สนามบินเหมือนกัน
จากก่อนหน้านี้ลงวันละสองเที่ยวเป็นวันละแปดเที่ยวบินก็ต้องมีการยกระดับมาตรการนะคะ
ซึ่งระหว่างที่นั่งมาบนเครื่องผู้โดยสารทุกคนต้องกรอกรายละเอียดต้นทางแล้วก็สถานที่ที่จะเดินทางไประหว่างอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมด
ถ้าเจอว่าผู้โดยสารคนไหนอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
คนนั้นต้องถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลประจำจังหวัดทันทีนะคะ
ซึ่งประชาชนที่เดินทางกลับจากภูเก็ต สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน

ถูกส่งไปกักตัวที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานี
วิทยาเขตบ้านยางน้อยแล้วสิบสี่วันค่ะ
เพราะถือว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่เสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคนะคะ
ลงไปดูทางใต้กันบ้างที่สุราธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านตาขุน
คัดกรองประชาชนที่เดินทางมาจากภูเก็ตและพังงานะคะ
คือมีชาวสุราชที่เขาไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็ได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับบ้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน

แล้วก็ต้องรายงานตัวต่อผู้นำชุมชนทุกคนด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้นายชัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
คนที่เดินทางกลับจากภูเก็ตซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ย
ทุกคนต้องมีหลักฐานรับรองจากภูเก็ตก่อนนะคะว่า
เขาผ่านการกักตัวมาแล้วกว่าสามสิบวัน
คือต้องกักตัวที่ภูเก็ตเองก่อนประมาณแบบร่วมเดือน
แล้วก็ได้รับเอกสารรับรองนะคะว่าคุณผ่านการกักตัวมาแล้ว
และผู้ว่าของภูเก็ตเองต้องแจ้งไปยังจังหวัดปลายทาง
คนเหล่านี้จะเดินทางไปด้วยว่าจะมีคนเดินทางกลับไปนะไป
เขามีการกักตัวมาแล้วนะไปได้ไม่ได้ยังไง
แล้วก็ต้องแจ้งข้อมูลเส้นทางทั้งหมดอย่างละเอียดด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าใครที่เดินทางกลับไปตอนนี้
คุณก็ต้องยอมรับกับมาตรการที่มันเข้มข้น
และถ้าเกิดเขากักตัวคุณสิบสี่วันคุณกลับมาทำงาน
กลับมาอีกที่นึงที่ไม่ทันก็ต้องยอมรับผลตรงนั้นด้วย
ค่ะอดทนหน่อยอดใจหน่อยนะคะ
ยังไงโควิดยังอยู่กับเราอีกอย่างน้อยเนี่ย

คือตอนนี้เป็นห่วงตรงที่ว่าตอนนี้เลขมันเป็นเลขแบบห้าคน
หก คน กลัวว่าสัปดาห์หน้าพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ย
นะคะก็อยู่ที่ความร่วมมือของทุกคนนะคะ
ส่วนใครที่ตอนนี้บอกโอ้โหไม่ไหวแล้วผม
ฉันยาวมากฉันอยากจะตัดผมมาก
อยากจะไปนั่งกินอาหารที่ร้านเนี่ยวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
ที่ร้านเหล่านี้จะเปิดให้บริการได้
แต่ก็ต้องเป็นไปตามมาตรการที่ทางภาครัฐ
เขาขอความร่วมมือไว้อย่างเช่นการเว้นระยะห่าง
หรือว่าอาจจะไม่สามารถเปิดเครื่องปรับอากาศได้ใน

ถ้าใครที่จะไปใช้บริการก็ต้องเตรียมพร้อมในส่วนนี้ด้วย
และทางร้านเองผู้ประกอบการเอง
ตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมเป็นอย่างดี
เพื่อจะได้ให้บริการถูกต้องตามที่สบคเขากำหนดนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจร้านตัดผม

ได้รับการผ่อนปลนชั่วคราวในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
พบว่าเขาเริ่มเตรียมการกันไว้หมดแล้วนะคะ
ที่จะเปิดร้านแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ

แฮซาลอนย่านพุทธมนตรสายสอง
เขายกเก้าอี้ออกเพิ่มระยะห่างระหว่างเก้าอี้ตัดผมเป็นสองเมตร
และมีการติดตั้งที่กั้นแบบใสระหว่างเก้าอี้แต่ละตัวด้วยนะคะ
ส่วนเตียงสระผมก็จะเว้นช่วงเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
เขาติดเป็นแผ่นกระจกกั้นใสแล้วเนี่ยนะคะ
สระผมค่ะก็ต้องเว้นช่วงเพื่อเพิ่มระยะห่างด้วย
คือต้องเว้นเก้าอี้ไปเนี่ยนะคะ การจัดร้านแบบนี้ทำให้รับลูกค้าได้ลดลงค่ะ
จากเดิมเคยรับลูกค้าวันละร้อยกว่าคนเนี่ยก็คงเหลือแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งในสาม
แต่อย่างที่เห็นค่ะคือนักข่าวของเราเนี่ยก็ไปสาธิตให้เห็นว่า
ถ้าเข้ารับบริการที่ร้านแล้วเนี่ยเขามีมาตรการป้องกันยังไงบ้าง
มีสวมเฟสชิลด้วยนะตอนที่ไปสระผมแล้วก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ
มีที่ล้างมืออะไรให้เรียบร้อยด้วยนอกจากนี้พนักงานในร้านจะสวมหน้ากาก
นามัยเฟสชิลถุงมือระหว่างที่ให้บริการตลอดเวลา
และเมื่อบริการลูกค้าเสร็จนี่ค่ะต้องทำความสะอาดอุปกรณ์

ส่วนลูกค้าที่จะมารับบริการต้องโทรมาจองคิวล่วงหน้านะคะ
แล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์
ทางร้านจะพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่หน้ากากพลาสติกให้ก่อนรับบริการด้วยค่ะ
ตอนนี้คิวคิวนัดเต็มไปหลายวันแล้วครับเต็มล่วงหน้าไปหลายวันแล้วเรื่องคิวเนี้ยจากเดิมเนี่ยเรารับ
ท่านท่านหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ณปัจจุบันนี้เราต้อง ทุกคนนี้ต้องห่างกันหนึ่งชั่วโมง
ตรงนี้ก็สร้างความลำบากให้กับทางร้าน
แต่ก็ยินดีที่จะ ร่วมร่วม กับภาครัฐ เพื่อความปลอดภัย
เพื่อไม่อยากให้เชื้อกระจายต่อไป
แน่นอนค่ะเพราะถ้าร้านกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อ

ทั้งคุณลูกค้าทั้งเจ้าของร้านเลยนะคะ
เช่นเดียวกับร้านโปรขวัญร้านตัดผมชายย่านดอนเมือง
ก็บอกว่าตอนนี้เตรียมร้านพร้อมบริการลูกค้าแล้ว
เจ้าของร้านนะคะบอกว่าไม่ได้ปรับตัวอะไรมาก
เพราะปกติก็ดำเนินการทุกอย่างในร้านแค่คนเดียว
รับตัดเฉพาะลูกค้าที่โทรจองเท่านั้น
ก็รับได้ครั้งละคนเพราะฉะนั้นร้านไม่มีปัญหาเรื่องแออัดค่ะ
แต่จะต้องเพิ่มในส่วนของการวัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล
เฟสชิลถุงมือและใช้ผ้าคลุมแบบไม่ซ้ำ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับการผ่อนปลนเหมือนกันก็คือ
ร้านอาหารเนี่ยอย่างร้านอาหารหนิงในอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทวันนี้
ล้างทำความสะอาดสถานที่ค่ะพื้นโต๊ะเก้าอี้จานชามเครื่องครัว
ให้พร้อมเปิดให้บริการลูกค้าในวันพรุ่งนี้
อยู่ระหว่างเตรียมอุปกรณ์ฉากกั้นให้มีขนาดพอ
เหมาะกับการนั่งกินชาบูคนเดียวนะคะแบบนี้เลยนั่งเป็นล็อกเป็นล็อกไป
จะได้ไม่อึดอัดมากไปหรือว่าเกะกะเกินไปค่ะ
ก็คาดว่าจะพร้อมเปิดบริการในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ
ต่อไปชาบูต้องนั่งทานคนเดียวนะคะส่วนตลาดสดคึกคักมากกว่าทุกวันนะคะ
อย่างที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรรถส่งผักก็เริ่มบรรทุกผักมาขายมากขึ้น
ช่วงที่กำลังลงผักก็จะมีแม่ค้าตลาดนัดมายืนรอดูจำนวนมาก
แม่ค้าปลีกบางรายกลัวไม่ได้ของไปขายก็ไปแย่งหยิบจากท้ายรถไปกองจองเอาไว้ก่อนก็มีนะคะ
คือตลาดจริงก็ยังเปิดขายได้นะเพียงแต่ว่าคนก็คงไปเดินน้อยนะคะ
ตอนนี้เขาก็หวังว่าคนอาจจะมาเดินกันเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ต้องมีมาตรการเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าการนั่งคนเดียวคงไม่เป็นอุปสรรคในการทานบุฟเฟ่หรือชาบูนะคะ
หลายคนน่าจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจกันแล้ว
คุณผู้ชมอยากพาไปดูเรื่องน่ารักเรื่องหนึ่งคือเห็นแล้วเนี่ย
มันเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเรื่องน่าประทับใจมากมีหนูน้อยคนนึงค่ะ
เขาทุบกระปุกออมสินของเขาอะกระปุกเล็กของเขาเนี่ย
เอาเงินที่สะสมมาในแต่ละวันเนี่ยออกมาทำถุงยางชีพให้กับคนที่
ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้านะคะ
เป็นเรื่องของเยาวชนไทยตัวน้อยแต่จิตใจเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มากนะคะ
ในช่วงสังคมวิกฤตแบบนี้เราก็จะเห็นแหละว่า
น้ำใจของคนไทยเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริง
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุไม่ได้ขึ้นอยู่กับส่วนสูงอะไรเลย
กลุ่มคนจิตอาสาร่วมกับตำรวจทางหลวงนครราชศรีมา
และกรรมการหอการค้าจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
นำถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านโนนม่วงในตำบลท่าหลวงอำเภอพิมาย

หรือว่าน้องปุ่นน้องอายุแปดขวบเท่านั้นเองนะคะ
น้องเอากระปุกออมสินของตัวเองออกมาแคะ
แล้วก็เอาเงินที่สะสมไว้เนี่ยไปซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
แล้วก็สิ่งของจำเป็นบรรจุลงในถุงยางชีพ
ปุ่นก็จะไปออกไปแจกถุงยังชีพกับพ่อเป็นประจำ
น้องก็เลยได้เห็นความยากลำบากของชาวบ้าน
บางคนก็รอลูกหลานส่งเงินกลับมาช่วยเหลือ
ในขณะที่บางครอบครัวลูกหลานเองก็ตกงาน
ไม่มีแม้แต่เงินจะส่งมาช่วยพ่อช่วยแม่เหมือนกัน
น้องก็เลยรู้สึกว่าน้องยังพอมีอะ
กระปุกอันน้อยนี่ของน้องที่น้องสะสมเอาไว้
น้องก็เลยตัดสินใจว่าเอาอันนี้มาช่วยคนอื่นดีกว่า

ใช่ค่ะซึ่งชาวบ้านที่เห็นคลิปของน้องปุ่นในโซเชียลนะ
ทุกคนเนี่ยทั้งชื่นชมแล้วก็ขอบคุณในน้ำใจของหนูน้อยจิตอาสาคนนี้นะคะ
น้องแปดขวบแต่ทั้งน้ำใจของน้องทั้งความคิดของน้องเนี่ย

เอาเงินที่เก็บหอมรอมริฟท์ไม่ได้ไปซื้อขนม

แต่เอามาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อนนะคะ